เราตามเรื่องนี้กันต่อหน่อยค่ะประเด็นร้อนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ประเด็นของคุณหมอพรทิพย์นะคะ สมาชิกวุฒิสภาที่ปรากฏว่าก็ไปพักผ่อนที่ไอซ์แลนด์
แล้วก็ไปเจอชายไทยนะคะเจ้าของร้านอาหารในไอซ์แลนด์เนี่ย
ไล่ออกจากร้านอาหารโอ้คลิปนี้ก็เป็นคลิปร้อนนะคะครับ
ที่มีการพูดถึงกันตลอดทั้งวันนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันในหลากหลายแง่มุมเลยล่ะนะคะ
มีการชี้แจงส่วนหนึ่งผ่านทางออนไลน์ของคุณหญิงเอง
แล้วก็ล่าสุดวันนี้ก็แถลงข่าวนะคะเปิดใจที่รัฐสภาค่ะ
เล่าถึงการเดินทางในทริปนี้บอกว่าเป็นทริปที่จองกันล่วงหน้าเป็นปี
กับเพื่อนสอสอที่เรียนหลักสูตรสถาบันพระปกเกล้า
ซึ่งจัดขึ้นในช่วงสมัยปิดประชุมสภา
แต่ว่าบังเอิญว่าปีนี้มีการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นสภาก็เลื่อนการเปิดประชุมมาเร็วขึ้น
แล้วคุณหญิงก็เล่าถึงวันเกิดเหตุที่ถูกไล่ออกจากร้าน
บอกว่าตนเองกับกลุ่มเพื่อนก็เลือกที่จะทานอาหารญี่ปุ่น

มีผู้ชายคนนึงเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วถือโทรศัพท์ไลฟ์ด้วย
คุณหมอพรทิพย์บอกว่าส่วนตัวเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะมาก
แล้วก็ยังยืนยันเหมือนเดิมไม่ขอตอบโต้

ค่ะ ไปไปนี่มันร้านกู นี่มันร้านกู
ไม่ฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่เพราะว่า
เชื่อว่าทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนของมันไปโดยธรรมชาติ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะมันเป็นภาพสะท้อนว่า
การเมืองอะนะเราเสพมันมากไปมันก็
มันก็มากระทบกับทุกอย่างแต่ว่าสำหรับตัวเอง
ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจและเข้าใจ
ถ้าอยู่ต่อน่าจะนะเพราะว่าเขาชี้หน้าแล้วไล่เราแบบหมุน
เหมือนหมาพูดทั้งอังกฤษทั้งไทยอะค่ะ
ก็ไล่ไล่ต่อหน้าคนที่ทานอาหารในบ้าน
ในร้าน ในส่วนตัวตอนนั้นนาทีนั้นคุณหมอตกใจหรือว่ารู้สึก
ไม่แล้วค่ะคือตอนนี้ก็หกสิบเก้าแล้ว
ก็ผ่านแบบนี้มาเยอะเรา ไม่เปิดประตูรับมัน

แล้วก็คำสอนของพระที่เราจำเอาไว้เสมอพัสดุ
ถ้าส่งแล้วไม่มีคนรับมันจะกลับไปสู่คนส่ง
เนี่ยค่ะก็เหมือนกับในเพจที่ได้โพสต์เอาไว้นะคะ
ที่บอกว่าขอใช้ธรรมะในการ จัดการปัญหาที่เกิดขึ้น
แล้วก็นี่แหละค่ะมันก็มีอีกประเด็นนึง
ที่เกิดมาควบคู่กันไปเลยกับประเด็นเรื่องร้านอาหาร
ก็คือภาพของคุณหญิงที่ไปนอนบนลาวามอส
ภาพนี้โอ้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยแหละ

ใช่คือโพสต์แล้วก็ลบแต่มันมีคนแคปไว้ได้ทันในยุคนี้สมัยนี้นะคะ
ก็เรื่องนี้คุณหญิงก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่รู้

เพราะตอนชมสารคดีบนเครื่องบินเนี่ย

แล้วก็มันมีภาพคนไปนอนอยู่บนลาวามอส

เนี่ยค่ะนี่ทุ่งลาวาฟิลนะคะ นี่ค่ะไปฟังเสียงคุณหญิงพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ครับ มันจะมีสารคดีใน

นะคะเชิญชวนให้เที่ยว ไอซ์แลนด์เนี่ยก็จะมีคนนอนอยู่บนลาวามอส

แล้วตรงไหนที่มีป้ายห้ามเราไม่เข้าเลยค่ะ

แล้วก็มีคนจอด เราก็เข้าไป
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ เรียกได้ว่า

เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงในโดยส่วนตัวเนี่ย

เพราะว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องลับ
หมายความว่าเป็นเรื่องที่รู้กันแค่สองฝ่าย

คือใดในชีวิตทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เพราะเราเคยทำ

แล้วเราก็จะมุ่งหน้าเท่านั้นเองให้
เป้าหมายของเราคือทำความดีเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ยอมรับนะคะว่าทำ ไปคือพลาดไปแล้วยอมรับ ว่าทำพลาดไปแล้วจริง เนี่ย ครับอืม นี่คือlava moss lava field เนี่ยคือมันเป็นทุ่งลักษณะนี้ใช่ไหมฮะ คืออย่าง นี้ คุณครูกระเตน เคยมีโอกาสไปไอซ์แลนด์ ครับ แต่ว่าไม่เคยไป นอน ถ่ายมัน ครับครับ ๆอืมอืม ใช่ ค่ะ อ่าเคยไปค่ะ เจ็ด แปดปี ไม่ได้ไปนอน คือเอาจริงๆ lava field ลามอสลามอส lava moss field เนี่ยคือมันจะเหมือนกับทุ่งป่าชายเลนบ้านเราเอางี้แล้วกัน อ่า
โอเค ครับ ในไอซ์แลนด์เนี่ยจะมีทั่วไปหมดเลย
อยู่ริมทางแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายที่จะลงไปถ่ายภาพใกล้

คือ ที่แอบเล่าให้ฟังเนี่ยคือเขาจะมีการนึกออกไหม

มันจะมีการกำหนดเส้นทางชัดเจนใช่ไหม

แต่ถ้ามันเป็นป่าชายเลนที่เขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย

เราก็จะเข้าไปอยู่ในป่ากงกลางได้เลย

มีทางเดินเข้าไปให้คุณอยู่ท่ามกลาง

ครับ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถถ่ายรูปในมุมที่

เพราะว่าเราจะถูกล้อมรอบด้วยลาวามอสเลย

โอเคแต่ที่ผ่านมาก็เหมือนกับมีคนพยายามไปถ่าย
ลักษณะแบบใช่ไหมอย่างในต่างประเทศอะไรอย่างนี้